เลยจะพาไปดูหมอลำชื่อดังแอนอรดีและบอยสิริชัย

ล่าสุดกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่คุณผู้ชมค่ะไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
เสิร์ตครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงค่ะ
เพราะว่าอะไรครั้งแรกของวงการคู่จิ้นแห่งวงการหมอลำ
ถือเป็นครั้งสำคัญเลยนะคะเพื่อตอบแทนความรักและความเมตตาจากแฟน
จัดเต็มกับบรรยากาศของความสุขและความพิเศษอีกมากมายค่ะ

และเพื่อให้สมกับความตั้งใจค่ะซ้อแอนอรดีเขาเคลียร์คิวงานเข้าห้องซ้อมแบบจัดเต็ม
คุณผู้ชมค่ะดูตามภาพไปเลยนะคะน้องแอนเนี่ยเข้าห้องซ้อมเต้นกับคุณครูครั้งแรกเลย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังนะคะ ไปฟังเสียงน้องแอนนิดนึงค่ะ สวัสดีสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนซึ่งถือว่ามันเป็นความฝันที่เราอยากจะทำ
แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสตอรี่ชีวิตของพี่บอยแล้วก็แอนนะคะ
ซึ่งมันก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าเราเดินทางมาเจอกันได้ยังไง
แล้วก็สิ่งสำคัญในจุดประสงค์ของคอนเสิร์ตนี้ก็คือเราอยากทำเพื่อแฟนคลับ ที่ที่เข้ามารักเรา ในในช่วง
ในช่วงระยะเวลา สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาคือมันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญฝากคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเราด้วยนะคะ